คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งข่าวกันนะคะเป็นหนุ่มพนักงานขับรถ
ของธนาคารชื่อดังในจังหวัดพิษณุโลก น้อยใจแฟนสาว
หลังจากเอ่ยปากถามแฟนไปว่ารักพี่ไหม เออ
แล้วไม่ได้รับคำตอบออกมาเดินออกมาหน้าบ้านนะคะ
มาไลฟ์สดคือผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ตอบว่ารักหรือไม่รัก
ไม่ได้ตอบถามไปแล้วก็นิ่งเฉย
ก็เลยเกิดความน้อยใจออกมานั่งหน้าบ้าน
แล้วก็ไลฟ์สด สุดท้ายเอาปืนจ่อขมับตัวเอง
กดยิงไปเลยนะคะ ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ อืม

ผมไปแล้วนะ โชคดีครับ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
ทะลุขวาหนึ่งนัด เจ้าหน้าที่ไปปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนในที่เกิดเหตุพบปืนลูกซองสั้นโทรศัพท์มือถือของนายบุญรัตน์เนี่ยตกอยู่
ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน นางสาวขวัญเลือไทยรุ่งเจริญ
อายุสามสิบปีแฟนสาวผู้บาดเจ็บเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
นั่งดื่มเบียร์อยู่ในบ้านกับนายบุญรัตน์นั่นแหละ จู่ๆแฟนหนุ่มถามว่ารักพี่ไหม
ซึ่งเธอก็ไม่ได้ตอบอะค่ะนายบุญรัฐก็เลยเดินไปนั่งหน้าบ้าน
แล้วก็ไลฟ์สดจับปืนขึ้นมาใส่กระสุน
แล้วก็ยิงเข้าที่ขมับหนึ่งนัดเมื่อเธอได้ยินเสียงปืน
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูแล้วก็ร้องเรียกให้คนช่วย
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่านายบุญรัตน์เกิดอาการน้อยใจแฟนสาวที่ไม่ยอมตอบคำถาม

ตอนนี้เนี่ยนายบุญรัฐอาการสาหัสอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ
นอกจากนี้ใน เฟซบุ๊ก ใน เฟซบุ๊ก เนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความเรื่องของการไลฟ์ด้วย
บอกว่าผมรักคุณนะพร้อมกับแท็กชื่อแฟนสาว
แล้วก็มีแฟนสาวมาตอบทำนองว่าคำว่ารักมันเป็นเพียงแค่ลมปาก
มันไม่ได้ทำให้ฉันดีใจหรอกที่คุณรักฉัน
ตอนนี้ยังคง บาดเจ็บอยู่นะบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ
แล้วก็เวลาในการไลฟ์เนี่ยสักประมาณสิบนาทีได้
ค่ะ นะคะก็ค่อนข้างยาวแล้วก็คนที่ดูอยู่เนี่ย
ก็เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะค่ะ